คุณผู้ชมคะเรื่องของขนมจีบเรายังต้องตามความคืบหน้าให้นะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ถึงขั้นมีคนเสียชีวิตนะคะที่มีแม่ค้าเร่นำขนมจีบไปขาย
ให้กับคนในพื้นที่แถวสมุทรปราการอันนี้เป็นภาพแม่ค้าเร่
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแบบนี้นะคะครับมีคนซื้อขนมจีบไปกิน
ท้องเสียอย่างรุนแรงยี่สิบกว่าคนแล้วก็เสียชีวิตไปคนนึงอะค่ะ
ตอนนี้ต้องหาคำตอบว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ตัวขนมจีบ
อยู่ที่น้ำจิ้ม มันมีสารพิษอะไรตกลงแล้วแม่ค้าเร่
ไปรับขนมจีบมาจากที่ไหนกันแน่ค่อยคลี่ปมไปเรื่อยนะคะ
แต่พาคุณผู้ชมไปที่งานศพกันก่อนงานศพของผู้เสียชีวิต
ที่วัดหนองปลือจังหวัดสมุทรปราการมีพิธีชาปนกิจศพ
นางธนูช้างผู้พงางามอายุหกสิบหกปี
ก่อนหน้านี้กินขนมจีบเข้าไปท้องเสียอย่างรุนแรง
แล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะซื้อขนมจีบจากแม่ค้าเร่เมื่อเจ็ดพฤษภาคม
นายประเสริฐอ้นเจริญอายุเจ็ดสิบสามปีสามีของนางธนูผู้เสียชีวิต
ก็กินขนมจีบเข้าไปท้องเสียรุนแรงเหมือนกัน
ขอคุณหมอออกจากโรงพยาบาลนะคะหอบร่างกายที่อ่อนเพลีย
มางานศพของภรรยา นี่นะคะ คือร่างกายก็ยังอิดโรยมากอะค่ะ
วันนี้ยังมีแต่ความเศร้าเสียใจและคำถามในใจของญาติญาติของผู้เสียชีวิต
นางสาวอรุณีอ้นเจริญลูกสาวของผู้เสียชีวิต
บอกว่าวันนี้เป็นวันส่งร่างไร้วิญญาณของแม่
แต่ไม่มีวี่แววครอบครัวของฝั่งนางสาวมิ้นแม่ค้าเร่ขายขนมจีบ
ติดต่อมาแสดงความเสียใจเลย ไม่มาร่วมงานศพเลย
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียความรู้สึกกับครอบครัวของนางสาวมิ้นแม่ค้าเร่คนนี้มาก
เพราะจนถึงวันนี้นอกจากจะไร้การติดต่อแล้ว คำขอโทษสักคำก็ยังไม่มี
สิ่งที่คาใจมีสองเรื่องค่ะ
หนึ่ง ที่มาของขนมจีบ ตกลงแล้วนางสาวมิ้นไปรับขนมจีบมาจากใคร
ขนมจีบเป็นของเก่าค้างคืนแล้วเอามาขายให้คนในชุมชนกินหรือไม่
ครับ กับอีกเรื่องก็คือประเด็นที่พ่อของนางสาวมิ้นมาไหว้ศพแม่เมื่อวันจันทร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ทำไมถึงจุดทูปขอขมาศพแล้วปักทูบกลับหัวลงในกระถางทูบหน้าโรงศพ
เพราะตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่การทำแบบนี้เหมือนเป็นการจองจำวิญญาณคนตายไม่ให้ไปไหน
ไม่ให้อาฆาตแค้น ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกอีกนะคะว่าจนถึงตอนนี้ไม่ได้จะไปปรักปรำนางสาวมิ้นแม่ค้าเร่นะ
ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ของตัวเองเสียชีวิต แต่ประเด็นก็คืออยากให้นางสาวมิ้นมาคุยกัน
มาคุยกันหน่อยมาหารือกันหน่อยว่าขนมจีบที่เอามาขายในวันที่เจ็ดพฤษภาคมรับมาจากเจ้าไหนกันแน่รับมาวันไหนกันแน่
เรายังไม่ได้ปักปำเรารู้อยู่ว่าเขาพูดตั้งแต่แรกว่าเขารับมาเราก็บอกทุกคนเออเขารับมานะ
แล้วคือเราไม่ได้โกรธแค้นอะไรกันมาก่อนทำไมต้องมาทำแบบนี้
ติดต่อไม่ได้แล้วก็ไม่คิดจะมาหาเราเลยเหรอ
เพราะเราลำพังเราติดต่อหาเขาคงไม่ได้อยู่แล้วเราก็ไม่รู้จักกัน
ตอนนี้คุณพ่อปลอดภัยแล้วหมอให้ออกมาแล้วแต่ก็ยังต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าเชื้อยังไม่หมดนั่งคุยกับป้าให้เขาสบายใจสักพัก
ไม่พร้อมจริง ไม่พร้อม แล้วก็ยังมีเชื้ออ่อน
เชื้ออ่อนค่ะยังต้องรับยาอยู่
ด้านหลานชายของผู้เสียชีวิตค่ะ เนนตี ก็กินขนมจีบเจ้าปัญหาเข้าไปด้วยนะคะ
แต่ไม่ได้รับอันตรายอะไรมากเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
หลานชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเจ็ดพฤษภาคมประมาณเที่ยงตัวเองกำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อน
คุณยายก็คือนางธนูผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะถือขนมจีบมาสี่กล่อง
ยายไปนั่งกินกับตาสองกล่อง แบ่งให้เด็กๆกินอีกสองกล่อง
เนนตีบอกว่ากินขนมจีบไปสามลูก จำรสชาติได้
ขนมจีบที่กินเป็นขนมจีบไส้หมูไม่ใช่ไส้ไก่
แต่ขนมจีบคล้ายบูดแล้ว ตอนกินเข้าไปมีกลิ่นสาบ
อันนี้คือตัวขนมจีบนะคะส่วนน้ำจิ้มเนรตีบอกว่า
ตอนนั้นไม่รู้ว่าน้ำจิ้มมีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่าเพราะว่ากลิ่นเหม็นสาบ
เห็นมาจากตัวขนมจีบมากกว่าแล้วกลิ่นมันแรงมาก
ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มมันมีปัญหาอะไรไหม
กินกันก็คือเจ็ดพฤษภาคมนะคะ
พอเช้าวันที่แปดพฤษภาคมมีอาการปวดท้องท้องเสีย
เข้าห้องน้ำไปห้าหกรอบจนหมดแรง
ส่วนน้าก็พาไปหาหมอหมอให้เกลือแร่กลับมากิน
แล้วก็บอกว่าอาการแบบนี้คืออาหารเป็นพิษ

ยังคลื่นไส้อาเจียนนอนสมไปสองวันถึงจะดีขึ้น

เลยตัดสินใจบวชหน้าไฟให้กับคุณยายที่เสียชีวิตค่ะ
วันนั้นผมมันเป็นผมกินลูกสุดท้ายมันเหมือนกลิ่นเหม็น

ให้ยามากินแล้วก็ผมก็นอนโซมไปสองวันครับ
นี่ค่ะก็คือที่บ้านของผู้เสียชีวิตอะ
ทุกคนที่กินขนมจีบนี้ไปมีอาการหมดเลย
หกคนนะคะในครอบครัว
ทีนี้ค่ะนางสาวมิ้นแม่ค้าขายขนมจีบหาบเร่เนี่ยนะคะ
ทีมข่าวพยายามโทรศัพท์ไปคุยด้วยนะคะ

ปิดโทรศัพท์มือถือทั้งวัน
ส่วนพ่อของนางสาวมิ้นก็ไม่ตอบคำถามอะไร
โดยเฉพาะประเด็นที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาติดใจสงสัยว่าทำไมไปไหว้ศพต้องปักทูบกลับหัว
แล้วก็ยังไม่ยอมตอบคำถามว่าทำไมถึงไม่ไป
พบกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไปขอโทษ
หรือว่าพานางสาวมิ้นไปขอโทษสิ่งต่างเหล่านี้ค่ะยังไม่มีคำตอบ
ทีนี้ทางพ่อก็บอกแค่ว่า ให้ปากคำกับตำรวจไปแล้ว
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบเรื่องของขนมจีบก่อน

ทางฝั่งของนางสาวมิ้นแม่ค้าขายขนมจีบหาบเร่
กับทางพ่อของนางสาวมิ้นเขาบอกแบบนี้นะคะ
รอผลตรวจสอบก่อนว่าขนมจีบมันมีปัญหาตรงไหนยังไงเขาถึงจะออกมาพูด
มีข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
บอกว่าได้เก็บตัวอย่างขนมจีบ
จากบ้านผู้ผลิตที่จังหวัดฉะเชิงเซาไปตรวจสอบนะคะ
ได้มีการประสานกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการด้วย
เบื้องต้นคนที่เขาผลิตขนมจีบขาย
เขาเป็นชาวมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม
แต่เอาขนมจีบไปตรวจสอบแล้วส่วนผสมเนี่ยมันเป็นไส้หมูนะคะ
ปกติแล้วคนที่เขาทำขนมจีบขายที่เป็นชาวมุสลิมเนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม
เขาบอกว่าเขาทำขายแต่ไส้ไก่ครับมุสลิมไม่ทำไส้หมูอยู่แล้ว
แต่ขนมจีบเจ้าปัญหาที่เอาไปตรวจสอบเป็นไส้หมูจริงเจ้าหน้าที่ยืนยัน
แล้วตัวคนผลิตที่บ้านที่ฉะเชิงเซาเขาก็ยืนยันว่า
เขาขายให้กับมิ้นท์แม่ค้าเร่วันที่หกพฤษภาคมค่ะ ครับ
วันที่เจ็ดกับวันที่แปดพฤษภาคมไม่ได้ขายขนมจีบ
เพราะเขาไม่สบาย ไม่ได้ทำขาย
แต่คนที่เขากินแล้วท้องเสียจนเสียชีวิตเนี่ยเขาซื้อวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะคะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าตกลงแล้ววันไหนยังไงกันแน่
ส่วนสารปนเปื้อนในขนมจีบเนี่ยค่ะต้องรอผลห้องแล็บ
เพื่อตรวจพิสูจน์แล้วก็ยืนยันความชัดเจนเพิ่มเติมนะคะ
ว่าไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ถึงจะรู้ผลในการตรวจสอบ
ก่อนหน้านี้เคยมีการนำเสนอข่าวไปว่าหนึ่งในครอบครัวที่ซื้อขนมจีบไปกินแล้วเขาเอาตัวอย่างไปตรวจสอบเหมือนกับมีสารอันตรายในน้ำจิ้ม

แต่ว่าทางคุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
บอกว่าตอนนี้ สาธารณสุขนะฮะในพื้นที่สมุทรปราการส่งตัวอย่างขนมจีบ
มาให้ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดชนบุรีตรวจสอบนะครับ
เรื่องต้นพบเชื้อแบคทีเรียแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสาเหตุที่แน่ชัด
ของการเจ็บป่วยท้องเสียจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ซึ่งต้องไปพิสูจน์อย่างละเอียดด้วยต้องไปดูที่ตัวผู้ป่วยด้วย
ณขณะนี้ว่าสารต่างในร่างกายมันจะตรงกับขนมจีบชิ้นตัวอย่างหรือเปล่า
ซึ่งมันยังไม่สามารถระบุได้ว่าคนไหนกินชิ้นไหนแบบไหนอะไรยังไง